ข่าวแรกเนี่ยนะฮะข่าวแรกก็ระทึกแล้ว
เพราะว่าคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีฮะ
คือท่านเป็นลมล้มพับไปเลยตอนที่ไฟกำลังไหม้บ้าน
นะฮะนี่โอ้โหดูไฟสิ

ไหม้แรงเหลือแต่โครงแล้วครับดีนะชาวบ้านแถวนั้นนะ
ตั้งแต่เกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดบึ้ม
รีบมาช่วยออกมาได้ทันฮะ
โมงเช้าที่ผ่านมาครับไฟไหม้บ้านหลังนี้ฮะ
ในหมู่บ้านหนองใส อำเภอเมืองอุดรธานี
เป็นบ้านสองชั้นชั้นบนเป็นบ้านไม้ชั้นล่างเป็นปูน
ท่ามกลางชุมชนที่แหมมีบ้านเรือนอยู่แออัดนะครับ
บริเวณนั้น แล้วไฟเนี่ยกำลังลุกลามนะครับ
ไปยังบ้านเรือนที่อยู่ติดกันเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิง
ต้องระดมแล้วครับเพราะมาต้องหกคัน
มาเร่งฉีดน้ำสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้
ไม่ให้มันลามไปบ้านข้างใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนี่
เห็นไหมเห็นคุณยายไหมครับโอ้ท่านเป็นลมเลยนะฮะ
กว่าจะคุมไฟเอาไว้ได้ครับนี่คือคุณยายปรานีโคตะมี
ท่านอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของบ้านล้มพับไปเลยเป็นลมล้มพับ
ยาดมต้องมานะฮะหลานสาวกับญาติญาติต้องมาช่วยกันดูแล
พอคุณยายอาการดีขึ้นคุณยายเล่าเลยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยยายอยู่บ้านคนเดียวแล้วได้ยินเสียง
เพื่อนบ้านกับญาติญาติก็รีบช่วยพาคุณยายออกมาจากบ้าน
เนื่องจากไฟมันลามเร็วมากคือชั้นสองอย่างที่นำเรียนไปเป็นไม้
เมื่อกี้ฮะเห็นไฟมันแรงแรงอะชั้นสองเป็นไม้
แล้วข้างบนมีที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าโอ้โหมันเชื้อไฟอย่างดีนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า

รีบช่วยกันพาคุณยายออกจากบ้านแล้วช่วยกันดับไฟ

แล้วก็เคราะห์ดีไปกว่านั้นคือนี่ฮีโร่ของพวกเขานะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดับไฟได้ทัน
ไม่งั้นเราก็ลามไปบ้านข้างแน่
ที่เห็นภาพเมื่อ กี้ชั้นสองใช่ไหม ค่ะ

สาเหตุเนี่ยเนื่องจากมีการระเบิด
ก็คาดว่าไฟฟ้าน่าจะลัดวงจรครับคุณผู้ชมครับ